วันนี้หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติได้ใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ นะคะ
ผู้แทนพิเศษของรัฐบาลในการร่วมกันแก้ไขปัญหาความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
และรายงานข่าวก็ระบุว่าคนที่จะมาเป็นหัวหน้าส่วนราชการส่วนหน้าเนี่ยนะคะ
ที่ดูแลความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็คือพลเอกสุรเชษฐ์ชัยวงศ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการค่ะ
เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่คำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.
เรื่องการปรับปรุงการบริหารเพื่อแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้กำหนดให้นายกรัฐมนตรีโดยความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรีมีอำนาจแต่งตั้งผู้ทรงคุณวุฒิและมีประสบการณ์ในการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นผู้แทนพิเศษของรัฐบาล
ซึ่งก็จะทำให้การสั่งการการประสานงานกับคณะรัฐมนตรีชุดใหญ่สะดวกมากขึ้น
แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการเดินทางลงพื้นที่
จังหวัดชายแดนภาคใต้เกือบทุกสัปดาห์เลยค่ะ
ส่วนผู้ที่จะได้รับการแต่งตั้งเป็นคณะทำงาน

พลเอกอุดมชัยธรรมสารโรรัตน์
นายพานุอุทัยรัฐซึ่งทั้งหมดก็อยู่ระหว่างการทาบทามนะคะ